หน้าเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่กันหน่อย
ถึงแม้จะผ่านมานานแล้วก็ตาม
แต่ล่าสุดนั้นป้าแตนโดนแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกหนึ่งคน
แตนเองก็บอกว่างงเหมือนกันว่าทำไมอยู่มาโดนข้อหา
ทั้งที่ที่ผ่านมาเองก็ ยืนยันตลอดว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ว่าตัวเองก็ไม่หนักใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยครับ
เมื่อวานนี้ครับทางด้านของทนายรัชพลศรีสาคร
ซึ่งเป็นตัวแทนของ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
ก็เดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแตน
ซักซ้อมเรื่องของการให้ปากคำของป้าแตน
หลังจากที่ถูกพนักงานสอบสวนสภกกตูมออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา
เป็นข้อกล่าวหาฐานกระทำการใดแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปและร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ
โดยก่อนจะออกจากบ้านนะฮะลุงพลเองป้าแตนเองก็ ไปสักการะสารพระพรหมหน้าบ้าน
แล้วก็เดินทางไปตอนเก้าโมงครึ่งนี่อันนี้ลุงพลนะนะครับ
ก็ไปที่สภกกตูมก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์แหละครับที่รู้ข่าวก็ไปให้กำลังใจ
เอาดอกมงดอกไม้ไปให้นะครับป้าแตนก็บอกว่าเออป้าก็งงเหมือนกัน
ที่รู้ว่าตัวเองถูกแจ้งข้อหาเพราะที่ผ่านมาก็ได้แต่ให้กำลังใจลุงพล
หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนไปด้วย
ซึ่งป้าแตนยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็จะต่อสู้เพื่อการพิสูจน์ตัวเองว่า
ไม่เคยคิดร้ายกับหลานส่วนทางลุงพลเองก็มีความเครียดอยู่บ้าง
แต่ก็บอกว่าก็พร้อมที่จะสู้คดีเหมือนกันครับ
ทีนี้หลังจากเดินทางไปสพกกตูม
นะครับรับทราบข้อกล่าวหาแล้วป้าแตนใช้เวลาประมาณ
สองชั่วโมงครับหลังจากนั้นป้าแตนก็ออกมาสีหน้าก็ดูเปลี่ยนไปจากตอนที่เข้าไปเพราะ
ว่าคลายความกังวลลงนะก็มีคนเอาดอกไม้ไปให้เนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยแหละครับนะฮะให้กำลังใจในการสู้คดีป้าแตนก็บอกว่าตรา
ใดที่ยังเป็นคดีอยู่ก็ยังสบายใจไม่ได้นะแต่ก็ยังคงต้องสู้ต่อไปอะไรที่ไม่ได้ทำก็ปฏิเสธแต่ก็ยอมรับ
ห่วงลูกของตัวเองจะได้ผลกระทบ
นะพอนักข่าวถามว่าอยากฝากอะไรถึงใครหรือเปล่าป้าแตนป้าแตนก็บอกว
คงไม่ฝากหรอกเพราะคิดว่าเขาคงดูอยู่
ด้านทนายรัชพลก็บอกว่าครั้งนี้เป็นเพียงการมารับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นนะครับและข้อกล่าวหา
ก็มีอัตราโทษเพียงจำคุกหกเดือนถึงสองปี
ไม่ใช่ข้อหาที่ร้ายแรงอะไรก็เลยไม่ต้องให้มีการประกันตัว
แต่วันที่เจ็ดกันยายนเนี่ยที่จะถึงนี้
อายการที่มุกดาหารเองจะส่งสำนวนฟ้องคดีป้าแตนให้กับศาลมุกดาหาร
ซึ่งวันนั้นเนี่ยจะต้องเตรียมหลักทรัพย์มาเนื่องจากศาลจะวินิจฉัยว่าจะให้ประกันหรือไม่นะครับ
อะถึงแม้ป้าแตนจะไม่ฝากแต่นักข่าวก็ต้องคงต้องไปถามนะฮะ
แม่น้องชมพู่ค่ะนะฮะคุณสาวิตรีค่ะนะฮะ
คุณแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าใครทำผิดก็
ถ้าหนีกฎหมายจะหนียังไงหนีกรรมไม่พ้นหรอกคนผิดก็ต้องรับโทษ
พร้อมกับยังคงยืนยันเหมือนเดิมคำเดิมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
และถ้าพี่สาวไม่ได้ทำก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป เรามีสิทธิ์ที่จะ อ่า
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราทุกๆคนค่ะ พ่อกับแม่กับดิ้งก็ พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว
ช่วงแรกๆ สามสี่ เดือนแรกๆนี่คือหนักมากๆแต่เราไม่ได้เรียกร้องให้สื่อตามเราไปที่สถานีตำรวจ
ไม่ได้มีบริการดที่ มารุมล้อม ซึ่งพวกเราไปทุกวัน
ไปพบตำรวจทุกวันแต่พวกเราไม่ได้มีบริการลุมล้อมหรือว่ามีบริวารคอยถ่าย ติดตามตามติดชีวิต
เราไม่ได้มี คนที่จะสื่อให้สังคมรู้ว่าเนี่ยนะ
วันนี้สาวิตรีไปพบตำรวจตั้งแต่แปดโมงเช้ายันบ่ายสองหรือว่าไปตั้งแต่สิบโมงยันสองทุ่ม
เราไม่ได้สื่อออกมาเลยแม่ตัดความรู้สึกส่วนตัวโกรธเกลียดออกไป
ให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าผิดหรือเปล่า บริสุทธิ์หรือเปล่ามากกว่า
ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะส่วนความรู้สึกส่วนตัวก็แยกออกอีกส่วนหนึ่ง
คุณแม่ก็พูดชัดเจนตอนที่ไปก็ไปทุกวันไม่ได้มีบริการหรือบริวารอะไร นะฮะ
แต่ก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจถ้าพี่สาวไม่ผิดก็ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ผิดว่างั้นเถอะ ค่ะ